เรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้เป็นน่าสงสารนะผมผมอ่านผมอ่านแล้วเนี่ย
เป็นเรื่องราวของเด็กหกขวบนะฮะซึ่งเกิดเหมือนกับ
คือแกคือแกมีมีจิตใจที่อยากจะเป็นผู้หญิงอะ เออ อ๋อ
หกขวบนี่นะอายุหกขวบเท่านั้นเองคือน้องเนี่ยพยายามที่จะตัด
พ่อแม่ของเด็กชายคนนี้ได้มีการออกมาพูด
บอกว่าน้องคนนี้ได้มีการออกมาพูด
ตั้งแต่แรกแล้วว่า เขาเป็นเด็กที่ชอบเล่นตุ๊กตา
นะครับแล้วก็เหมือนกับชอบเป็นเจ้าหญิงชอบแต่งตัวด้วยชุดกระโปรงฟูฟ่องนะครับ
คือเรียกว่าตั้งแต่ตอนเด็กเขาก็พยายามที่จะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก
แล้วพอเขาโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็พยายามถามแม่กับพ่อเขาว่า
เนี่ยเมื่อไหร่อุ้ยเอามาลงได้ด้วยเหรอเอ่อ
ไม่ก็ตัวเด็กไง เหรอ ว่าว่าว่าเมื่อไหร่
ว่าเมื่อไหร่เนี่ยทางทางอวัยวะเพศของเขาเนี่ยจะจะหายไป อืม

แม่ก็ตกใจเฮ้ยแบบขนาดนี้เลยเหรอ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นได้ไม่นานเนี่ยนะฮะ
ก็ปรากฏว่าเด็กคนนี้เนี่ยก็ไม่ยอมดื่มน้ำ

แล้วต้องไปเข้าไปปัสสาวะในห้องน้ำชาย อ๋อ